ส่วนน้องคนนี้ก็นะฮะ ไม่รู้คิดยังไง คืออยากจะทดสอบอะไรตัวเองหรือเปล่า ค่ะ
ใส่สเก็ตครับแล้วลงเขาฝนตกตกรถก็มีเชิญชมคลิปฮะ
ค่ะ
โอ้ยหวัดเสียวหวัดเสียว ขนาดว่ารถเนี่ยที่เขามีเบรกนะ เออ
ฝนตกถนนลื่นเขายังเอาไม่อยู่อะจ้าหนูจ๋า อืมนี่แหละครับทางลงเขาฝนตกถนนลื่น
เนี่ยฮะโอ้ทำเหมือนในต่างประเทศเลยนะ

นะครับนี่นี่มีการ

ลื่นกลัวว่ารถคันหลังจะมาทับเอานะ

แต่ไปเจอมาก็เลยถ่ายคลิปมาโพสต์
เห็นว่าเป็นการเล่นสเก็ตที่ใจกล้ามากนะฮะ

เพราะยังดีนะก็แค่ล้มก้นจ้ำเบ้าแค่